ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
มีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขี่ไปชนท้ายกับรถเก๋งสีดำ
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ก็กระเด็นลงมานอนอยู่บนพื้น
แล้วคนที่ขับรถเก่งสีดำเขาก็ลงมาช่วยเป็นผู้หญิงนะคะ
ลงมาช่วยลงมาถามเจ็บตรงไหนยังไงบ้าง
คนที่อยู่แถวนั้นที่เป็นพลเมืองดีเขาก็มาช่วย
สุดท้ายเนี่ยมีรถเก๋งสีบรอน

แล้วก็ทับร่างคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท

เนี่ยเดี๋ยวเขานอนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวรถมาแล้วจะทับไปเลยเนี่ย

ลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นก็พยายามโบกตะโกนให้หยุดให้หยุดให้หยุด

แล้วเหมือนกับ จังหวะหนึ่งคือสะบัดหลุดได้แล้ว หนีไปเลยเนี่ยค่ะครับอืม

เพราะว่าเราได้ไปคุยกับเจ้าของรถเก๋งสีดำ
ที่ถูกคนขี่รถบิ๊กไบท์ไปชนท้ายค่ะ
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างดึกประมาณตีสองตีสามแล้ว

ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
อาการยังหนักอยู่นะคะเพราะว่าเขาถูกลากไปเกือบกิโล
ที่หลังที่ก้นเนี่ยแผลใหญ่มาก
คือเจ้าของรถยนต์สีดำที่ถูกชนท้ายเนี่ยบอกว่ามันกลางดึกนั่นแหละ
มันก็มืดแต่ถนนมันก็ไม่ได้มืดเสียจนที่จะไม่เห็นคนโบกว่า
หยุดหน่อยมีคนเจ็บอยู่กลางถนน
แล้วคนเจ็บเขาก็ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วเขาก็บอกว่า
คนขับรถเก๋งสีบรอนที่ทับเขาแล้วก็ลากร่างเข้าไปเนี่ย
เงียบหายไปเลยอะค่ะไม่ได้ติดต่อมาไม่ได้มาขอโทษไม่ได้มาแสดงความรับผิดชอบอะไร อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้ไปคุยกับคนที่ขับรถเก๋งสีบรอนที่ขับไปทับร่างเขาแล้วด้วยนะคะ
นายมนูแสงโพแก้วอายุสี่สิบสามปีเป็นคนขับค่ะ
แล้วก็ได้ไปติดตามตัวได้ตัวช่วงสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
ก็เลยไปยึดรถคันนั้นนะคะที่เป็นรถในการก่อเหตุ
รถจอดอยู่หน้าบ้านแถวบางบัวทองจังหวัดนทบุรี

ตามรู้ว่ารถคันไหนของใครตามไปถึงบ้านเนี่ยเจอตัวแล้วด้วย
คนนี้ใช่ไหมเนี่ย ผมยาวเนี่ย ใช่ค่ะนายมนูบอกแบบนี้ค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถไปทำธุระแถวถนนสายไหม
แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแถวบางบัวทอง
ก็ขับไปตามถนนสุขาพิบาลห้า
แล้วก็ไปชน นายปิยรัฐจนได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่ารถเขาไปชนท้ายรถเก๋งสีดำก่อนหน้านี้
เขาอ้างว่าที่คนโบกตะโกนให้หยุดให้หยุดให้จอด

มันตีหนึ่งตีสองอย่างนี้เหรอกลัวมิจฉาชีพ

ทีนี้ถามไปว่าอ้าวแล้วคุณทับคนเนี่ย

ไม่รู้เลยเหรอว่าคุณขับรถไปทับคนหรือทับอะไรบางอย่างเนี่ย

เขาตอบว่าคิดว่าเป็นถุงขยะไม่คิดว่าเป็นคน
คิดว่าขับไปทับถุงขยะแล้วก็ลากถุงขยะไปไม่คิดว่าเป็นคน
พอมันหลุดก็เลย ไปเลย เพราะคิดว่าเป็นถุงขยะโอ เคโอเคน่าจะได้อยู่
เขาอ้างแบบนี้ค่ะฟังเสียงนายมนูค่ะ
ตอนนั้นมันมืดมากแล้วรถรถที่สวนมาเขาเปิดไฟสูงใส่ผมด้วย
อยากมีอะไรฝากบอกไหม ฝากบอก

ผมต้องหาโอกาสไปบอกกับเจ้าตัวเขาเองดีกว่าครับ เนี่ย
คือความจริงคนเจ็บเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องนะ
เพียงแต่มาพบมาขอโทษอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะภรรยาของคนเจ็บเขาก็ให้สัมภาษณ์กับ

แต่พอไม่ได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของนายมนู

เพราะเป็นกลัวจะเป็นมิจฉาชีพมาโบกไม้โบกมืออยู่กลางถนน
โอ๊ยไม่หยุดลงมาดูนึกว่าขับทับถุงขยะ ผู้เสียหายเขาโกรธนะเขาบอกมาตอบแบบ
พูดแบบนี้ได้ยังไงไม่ได้แล้วต้องเอาเรื่องต้องดำเนินคดี
เอกวิศนุแท่นทองรองสารวัตรสอบสวนสน.
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานายมนูนะคะว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นได้รับอันตราย
แล้วหลบหนีไม่หยุดช่วยเหลือตามสมควร
และไม่แสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียง

ตำรวจก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
ทีนี้ตัวผู้เสียหายค่ะคุณปิยรัฐ
อบเชยคนขับรถบิ๊กไบท์และครอบครัว
อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้ที่นักข่าวของเราไปคุยด้วยค่ะ
คือก็เริ่มอาการดีขึ้นบ้าง
ก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราไปคุยที่โรงพยาบาลนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนแรกก็แค่ให้มาขอโทษก็พอเนอะ
คนขับรถเก๋งสีบรอนคันนั้นน่ะ

เพราะว่าแม้แต่ติดต่อโทรเข้ามาก็ไม่มี

มีแค่เพื่อนมีแค่แฟนเข้าไปขอโทษแทน

ให้คนอื่นไปแทน เพื่อนกับแฟน

เนี่ยแล้วก็มาได้ยินการให้สัมภาษณ์เนี่ย

ให้สัมภาษณ์มันขัดแย้งกับความจริงที่เกิดขึ้น

คู่กรณีไม่มีความจริงใจมากพอ
ที่จะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

กับการให้การของเขาครับว่า
คือรอบแรกที่เขาบอกว่า

กลัวเป็นมิจฉาชีพในการให้การ

กับคลิปที่สองที่เขาบอกว่า
เขาถอยออกคิดว่าเป็นถุงขยะหรืออะไร

มันก็เลยทำให้เราแบบมันมีอารมณ์หน่อยครับ

คือพี่ไม่เห็นจริงหรือว่าพี่แกล้งพูด
เพราะเพราะมีใครบอกมาหรือเปล่า

ใช่อยากได้ความจริงใจมากกว่าคือ

เราก็ตอนนี้ก็ให้เป็นไปตามคดีของเจ้าหน้าที่ไปครับ
ส่วนคดีอาญาที่นั้นไป

แต่ส่วนคดีแพ่งหรืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกที
ตอนนี้ถามว่าค่ารักษา
ผมก็จะเรียกร้องในตามสิทธิ์ของผมต่อไป
ก็คือจะเรียกร้องในส่วนที่ลากอย่างเดียวพอ

ผมจะเรียกร้องในสิทธิ์ที่รากที่เป็นแผลอย่างเดียว
แล้วก็แผลเนี่ยมันเริ่มเป็นหนองด้วยนะ

คือแผลใหญ่ที่หลังที่ก้นเพราะโดนลากไป

แล้วก็ต้องดูแลแผลแบบอย่างดี

ตอนนี้ค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยสองแสนห้าหมื่นบาทแล้วนะ

แล้วก็เนี่ยคู่กรณีก็ไม่มา

คุณปิยรัฐก็เลยบอกว่าเรื่องของคดีความ
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่ของตำรวจ
ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ส่วนคดีแพ่งก็เดี๋ยวจะขอพูดคุยกับคู่กรณีก่อน

เตรียมที่จะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย

รักษาพยาบาลตอนนี้ก็คุณหมอบอกว่า
วันแรกต้องดูแลรักษาแผลนะคะ
ที่หลังที่ก้นเพราะว่าอาการติดเชื้อ
อกจากนี้ก็ต้องรักษาฟื้นฟูกล้ามเนื้อด้วย
จะมีส่วนที่เน่าแล้วก็เสียหายไปด้วยค่ะ
ก็จะต้องมีการตัดเนื้อจากส่วนอื่นของร่างกาย
ไปปิดแผลที่ก้นและหลัง
นี่มันหนักนะคะไม่ใช่เบาอะ
แล้วต้องรักษาพักฟื้นอย่างน้อยนะคะ

เนี่ยต้องอยู่โรงพยาบาลกันยาวเลย
แล้วแผลนี่โอ้โหเนี่ยค่ะ

พวกค่าชดเชยด้านรายได้นะ